อันนี้ก็กินเหมือนกัน กิน กินนารี กินอะไรคะ กินอะไร
อ๋อเหรอนึกว่าคุณจะกินอื่นอีก
อย่างอื่นเอาไว้ก่อนแต่พูดออกอากาศได้ว่ากินนารี
เสาไฟกินรีจำได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าย้อนไปสักประมาณ สอง ปีที่แล้วช่วงกลางปี หกสี่ โอ้โห มันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิ
จารย์มากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่ปปชเข้าไปตรวจสอบแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ ใน The Last Station ปลายทางคนโกงค่ะ ครับ
ภาพเสาไฟกินรีในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ที่ถูกติดตั้งบนถนนสายเล็กๆซึ่งแทบไม่มีการใช้สัญจรไปมา
ถนนบางสายแคบและไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
แต่ริมถนนเหล่านี้มีการก่อสร้างและติดตั้งเสาไฟ
ที่มีรูปประติมากรรมกินรีเรียงรายอยู่เต็มไปหมด
ภาพทั้งหมดถูกตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการลงทุน
เมื่อการเปิดข้อมูลพบว่าเสาไฟแต่ละต้นมีมูลค่าสูงถึงต้นละ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาท
และมีการประมูลเพื่อติดตั้งเสาไฟกินรีทั้งหมด เจ็ด โครงการ
จำนวน หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ต้น มูลค่ารวมกว่า หกร้อยสี่สิบสองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท

คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
รับมอบสำนวนการสอบสวนคดีพิเศษจำนวน ยี่สิบเจ็ด แฟ้ม

หลังคณะกรรมการปปชได้มีมติแต่งตั้งองค์คณะไต่สวน
กล่าวหาผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะ
กระทำการจัดซื้อจัดจ้างโครงการดังกล่าว
ที่เข้าข่ายเป็นกรณีการกระทำความผิดเกี่ยวข้องกัน

กับการสอบสวนตามบทบัญญัติมาตรา สามสิบ วรรค สอง
แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพัน
ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของกระบวนการสอบสวน
ที่จะขยายผลไปหาผู้กระทำความผิด
ปปชใช้เวลาไม่กี่เดือนในการพิจารณาข้อกล่าวหา

ที่สอบว่าอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายใดรายหนึ่ง
รวมทั้งมีความพยายามเพิ่มมูลค่าโครงการให้สูงจากราคาปกติ
ด้วยการใช้งานประติมากรรมมาเป็นองค์ประกอบหลัก
ส่งผลให้สามารถขยายงบประมาณในการก่อสร้างและติดตั้งได้เพิ่มขึ้น
จากมูลค่างานประติมากรรมที่ไม่มีมาตรฐานราคาเปรียบเทียบ
และติดตั้งในปริมาณที่มากกว่าความจำเป็น
ไต่สวนที่คณะกรรมการปปช.มีมติให้ไต่สวนแยกตามปีงบประมาณ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้า
ยังพบการกระทำอันเป็นการทุจริตแยกออกเป็น ห้า สำนวน
รวมวงเงิน แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านสองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท
และมีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้สามารถแจ้งสองข้อกล่าวหาได้ในสองสำนวนแรก
ในข้อหาจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟประติมากรรมไม่ถูกต้อง
ไม่เหมาะสม ราคาแพงเกินจริง
และเอื้อประโยชน์ให้เอกชนผู้รับจ้างโครงการบางราย
ส่วนอีกสามสำนวนยังอยู่ในระหว่างพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหา
ผลการสอบสวนและการแจ้งข้อกล่าวหาแม้จะยังอยู่ในระหว่างดำเนินการแต่ละขั้นตอน
แต่ทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นเส้นทางที่จะนำไปสู่สถานีสุดท้าย
ที่ปลายทางมีโทษไล่ออกจากราชการ ติดคุกและยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินรออยู่ทั้งสิ้น